ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์มาแนะว่าขับรถชนควรทำอย่างไร
มอบตัวชดใช้เยียวยา
หรือใช้ชีวิตหรูหราในต่างประเทศ
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์
อรัชพรชลาดล
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า

ชูวิตตีแสกหน้าวันนี้เรายังอยู่ที่เรื่องหลักๆที่เราก็คุยกันอย่างต่อเนื่องมา

เรื่องนี้เรื่องสำคัญที่ผมจะพูดกับคุณมิ้นเนี่ยนะ

ท่านผู้ชมก็คงจะต้องระมัดระวัง
เพราะว่าการไปขับรถเนี่ยแล้วชนคนเนี่ย

แล้วมันเป็นข่าวที่มาในช่วงนี้โดยตลอด

คือถ้าสังเกตว่าช่วงไหนมีข่าวแบบไหนมันจะตามกันออกมาเรื่อย
เพราะว่ามันติดติดถี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่า
ถ้าเกิดคุณมิ้นคุณเป็นสาวอยู่อย่างนี้แล้วเกิดคุณไปขับไปเฉียวไปชนนะผมไม่ได้แช่งนะ
แต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่เปลี่ยวอย่างนี้คุณจะทำยังไงคุณกล้าลงมาเหรอ
โดยเฉพาะถ้าเกิดไปเฉียวมันมีคนตั้งใจ

ทำกันในมอเตอร์เวย์เช่นตั้งใจให้เฉียวให้ชนเสร็จแล้วคุณลงมาแล้วกลับไปจี้คุณเนี่ย

เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองติดตามดูว่าผมจะแนะนำให้ยังไง
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจ
ซึ่งเป็นน่าจะเป็นกรณีศึกษาให้กับบรรดาข้าราชการที่เอาทรัพย์สิน
เอาทรัพย์สินนะไม่ต้องทรัพย์สินเยอะนะฮะ
เอาเป็นว่าสมมุติว่ามีงานแต่งงาน

เออเอาเก้าอี้ไปงานแต่งงานลูก

แล้วก็เอารถไปรับตัวเจ้าสาว

พิพากษาจำคุกนะครับ

สารพิพากษาจำคุกในแพทย์ชัยวันเจริญโชคทวี
อดีตคณะบดีคณะแพทยศาสตร์
วัชระพยาบาล ห้า ปีฮะปรับ

หลังเอาทรัพย์สินคือรถยนต์สี่คัน

เจ้าตัวสารภาพครับไม่สู้คดี
รวมทั้งชดใช้ค่าเสียหายคืนรัฐ

เหลือจำคุกสองปีหกเดือนปรับหนึ่งหมื่นบาท
โทษจำนั้นให้รอลงอาญาสองปีครับ
ถามว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คงจะเห็นโดยเป็นปกตินะฮะ
เอารถทางหลวงไปใช้

หรือว่ามีงานอะไรที่เป็นงาน
ไม่ต้องงานแต่งงานหรอกเอางานบวชก็ได้

เอาเก้าอี้ของทางราชการไปใช้นะครับ
เอารถไปรับแขกหน่อยนึงนะครับ

สารทุจริตนี่ท่านตอนนี้กำลังติดตาม
ในเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตต่าง
ในวงการราชการนะฮะ

แพทย์วัญชัยเนี่ยโดนในกรณีที่เป็น

มีหน้าที่ซื้อจัดทำจัดการ

ใช้อำนาจโดยตำแหน่งโดยทุจริต
อันเป็นการเสียหายแก่รัฐ
และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ
กรณีเอารถหลวงและทรัพย์สิน

เพราะว่าของทรัพย์สินไม่ได้เอาไปใช้ส่วนตัว

จะไปรับตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือไปรับแขก
ไม่ ได้ ไปรับ พระที่วัดอย่างนี้ก็ไม่ได้

ไม่ได้ใช้เกี่ยวกับงานของราชการแต่อย่างใด
อันนี้สารลงถึงห้าปีนะครับ
แต่ดีที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ขอต่อสู้นะครับอา
และมีการชดใช้เยียวยาค่าเสียหายให้กับรัฐ
พร้อมกันนั้นก็สารภาพก็ลดกึ่งหนึ่ง นะครับ ค่ะ

และโทษจำนั้นให้รอครับสองปี
อันนี้เป็นกรณีศึกษาซึ่งอยากจะเตือน
เพราะว่ากรณีใกล้เคียงกันเนี่ย
มีอยู่พบอยู่บ่อยคุณมิ้นไม่เคยเจอเหรอ?

ต้องเคยเห็นนะใครชาวบ้านนี่ก็เห็นเป็นประจำแล้วครับ

บางทีไปพบโผล่อยู่ที่โรงแรมม่านรูดก็มี

หรือแม้กระทั่งเอารถไปรับใช้ส่วนตัว
ไปให้คุณนายใช้ไปรับลูกที่โรงเรียน

คือเอาทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ส่วนตัว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางท่านมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาอยู่แล้ว

แล้วเราอัปเดตเรื่องแม่ห้องศรหน่อยไหม?
กำลังจะถามเหมือนกันว่าแล้วการที่ถ้าเกิดสมมุติที่แม่ห้องศร
เอารถตราโล่ไปใช้ส่งเด็กเนี่ย

คือผมมีข้อมูลลับ
คือเรื่องอย่างนี้ครับผมเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้
คือเรื่องนี้ใครก็คงจะรู้กันแล้วล่ะ
ว่าที่แม่ห้องศรมีการสอบมีคดีสามสิบกว่าคดี

แต่ทีนี้ผมมีข่าวเบื้องลึกครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมอยากฟังกับผมเนี่ย

เพื่อให้เข้าใจก่อนว่ากรณีแบบนี้
ในงานเลี้ยงจะรับตำแหน่งคุณมิ้นนะครับ
เมื่อวานนี้ผมพูดถึงว่าการเลี้ยงที่ในสถานที่ต่าง
เช่นไม่ว่าร้านอาหารดังนะครับ
หรือแม้กระทั่งการจัดเลี้ยงเพื่อรับตำแหน่งหน้าที่นะฮะ
จะมีการเรียกเด็กมาบริการ
การเรียกเด็กมาบริการก็แล้วแต่ละครับ

หลังจากงานแล้วก็อาจจะไปที่ไหนกัน

ทีนี้เวลาเป็นเรื่องสำคัญ

เวลาเนี่ยฮะเวลาที่เกิดเหตุนะครับ
เรื่องผมไม่อยากจะพูดนะแต่ต้องพูด

ถามว่าจะเล่นงานได้ไหม
ผมว่าเรื่องนี้นะค่อนข้างจะยาก
เพราะว่าทางนั้นก็ยืนยันมาแล้ว

ก็คือสอบแล้วก็เป็นการกล่าวอ้างกับพยานเฉย

คือเขาออกมายืนยันว่ามันยังไม่มีหลักฐานชัดเจน
ที่จะสามารถมัดตัวได้ว่ากระ ทำความผิด ครับ ครับ
ประการที่สองทางตำรวจเขาบอกมี

ทีนี้ถ้าเล่นงานก็จะเล่นงานข้อหาอะไรฮะ
เพราะว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยต่ำกว่า๑๘
นี่ก็จะเข้ากรณีที่เป็นการพรากผู้เยาว์

ก็โทษก็ไม่เบานะฮะโทษไม่ทั้งถึงสิบปี
แต่ประเด็นปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ
คุณมินครับเวลาไปกระทำการแบบนี้

เพราะว่าเข้าไปในห้องสองคน
ถามว่ามีพยานไหมครับอ๋อมีครับ
มีมดมีแมลงสาปเป็นพยาน
เพราะว่าเมื่อเข้าไปกระทำการเนี่ยอยู่ในสองคนเนี่ย
หลักฐานมันก็จะน้อยลงพยานก็จะน้อยลง
ยกเว้นว่าผู้เสียหายก็คือเด็กสามารถยันได้
ทีนี้การที่จะไปยืนยันนั้นเด็กเขาก็ไปเข้าเครื่อง

นี่คือโพลีกราฟซึ่งวัดขึ้นหัวใจ

หัวใจมันจะเต้นแรงนะฮะขึ้นขึ้น

ปรากฏว่าเด็กคนนี้ผ่านไหม เด็กคนนี้ ผ่าน

เอาละครับก็ผ่านเครื่องจับเท็จไปแล้วนะ
จริงคุณมิ้นทำไมไม่ให้ผู้ว่าเขาเข้าเครื่องจับเท็จ
เนี่ยสิ่งที่คิดอยู่ก็คือว่าแล้วได้มีการประสานให้ผู้ว่าเข้าเครื่องจับเท็จด้วยไหม
ในเมื่อในเมื่อพยานผ่านไปแล้วถูกไหมครับเจ้าตัวก็ต้องเข้าไหมคะ?
ถูกไหมครับเพราะจริงเนี่ยผู้กล่าวหาเนี่ยจริงเนี่ยมันนอกจากไปใช้ผู้ถูกกล่าวหานะฮะ
ว่ามาปฏิเสธพูดความจริงไหมปรากฏว่าไปเอาเด็กมาเข้าเครื่องจับเท็จก่อน
ซึ่งจริงถ้ายุติธรรมก็ต้องใช้ทั้งสองฝ่ายนะครับ
เอาล่ะทีนี้ปรากฏว่าเมื่อมีการปฏิเสธหลักสำคัญของมันก็คือ
เมื่อไม่มีพยานอื่นใดเช่นไม่มีเด็ก โรงแรม

หรือว่าจริงเนี่ยผมถามนะถ้าระดับผู้ว่านะจะหาเด็กเองเหรอ

ไม่ได้สิออกหน้าเองไม่ได้ ถูกไหมล่ะครับเออ

ต้องมีต้องมีอยู่แล้วนะต้องมีคนโทร
สมมุตินะครับมันเป็นเรื่องที่ว่าเขาก็ปฏิเสธมา
แต่ถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ต้องมีคนจัดให้ล่ะครับ
แล้วคนจัดให้จะเป็นมือขวามือซ้ายจะเป็นระดับอะไรก็แล้วแต่นะฮะ

คงไม่กล้าไปใช้คนที่ไม่ไว้วางใจไปหาเด็กแล้ว

ทีนี้อีกเรื่องที่สำคัญก็คือ คุณคุณมิ้นว่าเวลาไหม

เวลาในที่นี้คือเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเด็กจะจำได้ไหมถ้าเวลาผ่านไปนานนานเนี่ย คือมินว่าจำได้แค่กลางวันกับกลางคืน อะถูกไหมจะกาไว้ที่ปฏิทินไหม มันไม่น่ากา
ถูกไหมครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้คงจะไม่มีใครไปจดจำ
คือผมเนี่ยแน่นอนครับผมรู้ดีครับเพราะว่าอะไรครับ
เพราะไม่จำไม่ได้หรอกครับโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นคนที่ทำงานนะฮะ
จะไปจำหน้าถึงขนาดว่าจำหน้านะจำได้แต่จะจำวันเลยเนี่ย
เมื่อวันที่ยี่สิบกว่าเดือนกันยาพฤศจิกาตุลา
ก็คงจะบอกตรงวันเลยไม่ถูก

แต่คุณมิ้นตรงนี้คือเรื่องสาระสำคัญที่เวลาจะขึ้นสารที่จะพิจารณา
ทางตำรวจเองก็ต้องมีเรื่องเวลา
ถามว่าเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเวลาไหนถ้าจำผิดเนี่ย
คดีทางอาญานี่ยกนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าพักกันตรงนี้นะคะ

แล้วประเด็นนี้คุณชุวิตมองแบบไหนเดี๋ยวแป๊บเดียวเองค่ะ

ถ้าเกิดวันที่รายงานหรือแจ้งตำรวจไปมันคลาดเคลื่อนเนี่ย

ที่อ้างว่าผู้ว่ามีเรียกใช้บริการ
อ้างวันนั้นวันนี้พูดขึ้นมาแล้ว
เกิดผู้ว่าเขามีหลักฐานแสดงให้เห็นว่า
เอ๊ะวันนี้ผมมาประชุมที่กรุงเทพ

ก็นั่นน่ะสิครับผมถึงบอกว่าไอ้ตัวนี้คือตัวสำคัญ
ถ้าจำวันไม่ได้แล้วซึ่งโดยปกติเนี่ย
ถ้าเรื่องอย่างนี้ผมเคยพูดไว้ก่อนแล้ว

เพราะจำวันไม่ได้เมื่อขึ้นศาลจะถามว่าจำวันยังจำผิดเนี่ย
แต่ถามว่าจะจำได้ไหมร้อยทั้งร้อยก็จำไม่ได้หรอกครับ
อ้าวแล้วแบบนี้มันจะเดินหน้าทางไหนต่อได้
สมมุติสมมุติว่าถ้าวันถูกต้องแล้วมีหลักฐานยืนยัน

ถ้าจำวันผิด ไม่มีหลักฐานยืนยันแล้วจะเอาอะไรมายัน
คืออย่างนี้ครับอย่างนี้ครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ

เมื่อยังจะเอาเด็กเข้าเครื่องจับเท็จได้เลย
ทำไมจะเอาผู้ใหญ่เข้าเครื่องจับเท็จบ้างไม่ได้ล่ะครับ

คุณมิ้นเห็นด้วยกับผมท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมว่า
ก็ควรจะให้ท่านผู้ว่าเนี่ย

อย่างนี้ผมว่ามันยุติธรรมนะครับ
เพราะไม่มีใครหรอกครับที่ไปจับเครื่องจับเท็จไปให้กับผู้กล่าวหา
และผู้ถูกกล่าวหาไม่ต้องถูก
เพราะจริงมันน่าจะเอาผู้ถูกกล่าวหามาเข้าเครื่องจับเท็จเสียมากกว่า
ส่วนใหญ่เรามักจะเห็นผู้ถูกกล่าวหานี่แหละที่ต้องมาเข้าเครื่องจับเท็จ
จริงถ้าใครมีรายชื่อที่เกี่ยวข้องแล้วบอกว่าไม่ได้ทำ

ก็นั่นน่ะสิครับเพราะเรื่องเวลาเนี่ย
ร้อยต้องร้อยถ้าให้ความเป็นธรรมนะครับไม่มีใครจำได้หรอกครับ
ไม่มีใครสามารถจะจำได้แล้วก็เด็กเนี่ยก็จะจำวันได้ยังไงครับ
มีปฏิทินให้กาหรือครับว่าวันนี้จะไปขึ้นกับคนนั้นคนนี้
หรือคนนี้เป็นยังไงไม่ใช่เป็นสิ่งที่ควรจำอยู่แล้ว
มันเป็นสิ่งที่ทรมานนะครับถ้าจะต้องจำเรื่องพวกนี้
มันมันเหมือนตราบาปที่ฝังไว้เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครจำครับ
ที่ทำงานผมยืนยันได้พยายามที่จะลืมเสียด้วยซ้ำ
หรือบางคนกินยาเสพติดก็เพื่อที่จะให้ลืมไปนะครับ
แต่ปรากฏว่าจะให้จำได้เรื่องนี้เนี่ยเมื่อเข้าเครื่องจับเท็จแล้วยืนยันได้ว่าเด็กไม่ได้พูดเท็จ
เพราะฉะนั้นผู้ถูกกล่าวหาก็ท่านผู้ว่าเนี่ยก็ควรจะบริสุทธิ์ใจนะครับ
จะไปอ้างเรื่องสวดมนต์สวดมนต์เนี่ยผมว่าเอาเข้าเครื่องจับเท็จ

ครับทีนี้ผมก็อยากจะพูดอีกเรื่องหนึ่งครับ

นี่คนส่งไลน์มาให้กำลังใจดีเจเช้าก็เยอะ
ส่งมาแสดงความคิดเห็นคดีนี้ก็เยอะ
ครับแกแถลงข่าวน้ำตานองหน้าล่ะครับ นะครับร้องไห้เลย

เพราะว่าในขณะที่เกิดเหตุท่านผู้ชมก็คงจะได้ติดตามข่าวอยู่แล้วนะครับ
ก็แกมีการแถลงข่าววันนี้นะฮะว่าจุดที่เกิดเหตุนั้นอยู่ใกล้กับบ้านนะฮะ

แล้วระหว่างทางก็เห็นกลุ่มรถจักรยานรวมตัวกันอยู่หน้าริมฟุตบาท

ความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตร

เดี๋ยวถ้ามีคลิปลองให้ดูนะครับ
ก็คือเห็นว่ามีการแตกคือของรถจักรยานมา
คือคุณมิ้นฮะอย่างนี้เนี่ยคุณมิ้นเห็นเยอะไหม?

ผมว่าไม่ต้องไกลจากไทยรัฐนี่แหละครับ
วิภาวดีนี่แหละครับเห็นอยู่เป็นประจำครับ
ว่ามีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็พูดง่ายว่า

ก็นัดรวมตัวแข่งมอเตอร์ไซค์กัน

แล้วก็จะมีที่เขาเรียกว่าสก๊อยเกาะข้างหลังอยู่ นะฮะ อา

ทีนี้ไอ้คนที่ขับรถเนี่ยแน่นอนครับ
ในเวลาที่ปกติขับไปเส้นทางเดียวกัน
ก็ยังพอชะลอชะลอนะให้เขาไปกันก่อนเออจะแข่งยังไงก็ไปเถอะ
แต่ปรากฏว่าในเมื่อตอนดึกเนี่ยก็มีการขับรถสวนกันแบบที่เห็นนี่แหละครับ
ก็โดยอ้างว่าเกิดเหตุตกใจนะครับ
มีความรู้สึกว่าตกใจก็พูดไม่ถูกนะครับ
นี่ดีนะครับคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่ครับคือมันมีคลิปฮะ อ๋อ
กระแสสังคมนี่มันรุนแรงนะครับ
คือมันมีกระแสกฎหมายมันมีข้อทางกฎหมายและทางสังคม
การลงโทษทุกวันนี้ไม่ใช่ลงโทษทางกฎหมายอย่างเดียวนะฮะ
สังคม มีการลงโทษทางสังคมครับอย่างกรณีของนายบอส
ซึ่งผมจะพูดต่อไปว่ากฎหมายไปถึงแล้วล่ะ
แต่เมื่อลบเลี่ยงนี้หนีกฎเอื้อมือของกฎหมาย
มันก็จะมีเรื่องของสังคมอีก กระทบกับธุรกิจอีก
ใช่ทั่วโลกด้วยนะตอนนี้ ถูกไหมครับ
เออมาไม่ได้ตั้งใจคือลงไปช่วย
เขาบอกว่าคือครั้งแรกเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนเฉียวชน
บอกว่ามีอุบัติเหตุแล้วรถกระเด็นมาชนเขา

พอเห็นคลิปแรกก็มีการต่อว่าเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย
ท่านผู้ชมผมก็แปลกใจทุกวันนี้นะ
ว่าไอ้คลิปเนี่ยผมใช้มานานแล้วนะครับ
ใช้มาตอนที่อยู่สภาผมก็พูดเรื่องคลิป
ผมก็ ไปถ่ายปรากฏว่าตอนนั้นน่ะนะ ใช่
ทางตำรวจก็บอกว่าโอ๊ยมันไม่จริงมันคลิปเก่า
แต่ทุกวันนี้คุณมิ้นครับคลิปนี้เป็นหลักฐานไหมครับ

ถ้ามีเนี่ยประกันเขาลดเบี้ยประกันให้นะครับ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมก็แนะนำกล้องมันคงไม่แพงนะ
กล้องพันกว่าบาทเองนะครับถ้าท่านผู้ชมผมก็แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าไม่มีคลิปแล้วเนี่ยแหมมันเป็นเรื่องค่อนข้าง
ที่คุณเจออุบัติเหตุเนี่ยคุณขับรถชนเนี่ยนะเอาเป็นว่า
บริเวณที่คุณขับรถชนเนี่ยนะ
ใช่ไหมคะ มืด ต้องเป็นที่เปลี่ยว เอาเป็นว่ามอเตอร์เวย์นี่แล้วกันเอามอ
เนี่ยระหว่างขับรถไปพัทยาอยู่กลางทางแล้วก็บ้านเรือนก็ไม่ค่อยมี
ในบริเวณนั้นนะฮะและเป็นเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองนะฮะ
และก็เกิดไปเฉียวชนกับรถนะและมีอุบัติเหตุ ยังไม่ต้องบอกแล้วครับ
สมมุติสถานการณ์ไว้สมมุติว่าชนแล้วก็ รถข้างหน้าเนี่ย
ชนแล้วคว่ำแล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ย นอนอยู่ ท่านผู้ชมครับ นอนอยู่
เรื่องนี้ไม่ใช่เกิดขึ้นไม่ได้นะครับเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
ตลอดเวลา แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปบอกได้ว่าคนรวยคนจน ค่ะ
คนโชคดีคนลดน้ำมนต์มีโอกาส ซวยเท่ากัน ทีนี้ผมแนะนำว่า
อย่างกรณีของคุณมิ้นคุณมิ้นเป็นสุภาพสตรีเป็นสาวเป็นแทร่
คุณมิ้นลองบอกผมก่อนสิ ถ้าเป็นมิ้นมิ้นจะโทรหาพ่อแม่ก่อน
แล้วก็โทรหาตำรวจ

อาจจะตกใจด้วยแล้วก็

เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพก็มาหลายรูปแบบ
บางทีก็ตั้งใจให้ชนหรือทำเป็นเจ็บ
ถูกต้องครับ มีกรณีของหลายกรณีครับจี้ เรา
เราก็ต้องตั้งสติอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำก่อนนะครับตั้งสติก่อนฮะ
เมื่อเป็นสุภาพสตรีก็คงจะต้องนั่งอยู่ในรถก่อน
หมายว่าตัวเราไม่บาดเจ็บมากนะฮะเมื่อเราไม่บาดเจ็บ
คนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกิดบาดเจ็บขึ้นมาเราจะรีบออกไปเนี่ย
ประการแรกเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำครับเพราะอะไรครับ
เพราะเป็นเวลาค่ำเวลาคืนจอดรถไว้มีหลายครั้งแล้วครับ
ที่มีคนไปช่วยแล้วปรากฏว่ามีรถหลังเข้ามา แล้วก็
ที่เป็นนางพยาบาลด้วยหรือมันเป็นดาราก็มีครับ
พลเมืองดีต่างเหล่านั้นกลับถูกรถชน
เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนนะท่านต้องตั้งสติและอยู่ในรถก่อน
หมายความว่าตัวเองไม่บาดเจ็บประการที่สองประการที่สอง
คุณมิ้นบอกว่าโทรหาพ่อแม่กลางค่ำกลางคืน
ก็อาจจะไม่ได้เปิดเครื่องบ้างนะฮะท่านอาจจะปิดหรืออาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์นะฮะ
ดังนั้นต้องโทรหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
กรณีหนึ่งเก้าหนึ่งท่านผู้ชมอย่าไปคิดว่าไปอยู่ตรงชนบุรี
ดังนั้นสิ่งที่ต้องกระทำประการแรกประการถัดมาก็คือโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งก่อน
เราอาจจะไม่รู้หรอกครับว่าเบอร์โทรศัพท์

นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งคือเบอร์ที่ต้องจำแม่นที่สุดแล้ว

ที่สถานีที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง
ประการที่สามท่านต้องเปิดไฟฉุกเฉิน

สถานการณ์มันเป็นเวลากลางค่ำกลางคืน

ต้องเปิดไฟฉุกเฉินยังไม่ลงจากรถครับ
ถ้าเป็นสุภาพสตรีห้ามลงจากรถก่อนนะครับ
ทีนี้เราจะตั้งสติได้ถ้ารถข้างหน้าเนี่ย

อันนั้นแสดงว่ามั่นใจแล้วว่าคงจะไม่ใช่
เรื่องของการก่ออาชญากรรม
แกล้งเฉียวชนแล้วเพื่อให้เราออกมานะฮะ
แล้วก็เอาตัวอาจจะมาป้นมาจี้เรา

ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง
ดังนั้นเราก็จะตั้งอยู่ในรถนะครับ
โทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ
ผมคิดว่าโดยประมาณการนะครับ
ก็คงมีตำรวจมาคงจะไม่เกิน
สิบห้านาทีไหมคะ

อันนี้หมายความว่าท่านผู้ชมบางคนบอก
ถ้าจะโชคดีหรือเปล่าสิบห้านาทีมาเนี่ย
ก็เอาเป็นว่าก็ต้องตั้งสติก่อนแล้วครับ

ทีนี้กรณีที่มีผู้บาดเจ็บ

เพราะว่าไปเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บนั้น สุ่มสี่สุ่มห้าเนอะ

เราไม่มีความรู้ความสามารถนะครับ

หรือว่าไปเอาเขาขึ้นรถขับไปโรงพยาบาลเสียเองเลยเนี่ย
อันนี้ก็เป็นการเคลื่อนย้าย

ซึ่งอาจจะต้องต้องให้แน่ใจ

นั่งอยู่ในรถนั่งอยู่ในรถเลยครับ รออย่างเดียวถูกไหมคะ

คือในกรณีของที่ถ้าเกิดท่านไม่ช่วยเหลือเขาเนี่ย

กรณีนี้ก็คือการที่ไม่

ไม่ยอมลงจากรถนะฮะ

กรณีของคดีดีเจเช้า
หรือกรณีของชาวบ้านทุกคนเนี่ยนะ

คุณขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนดไหม

การกระทำการประมาทนะฮะ

และกระทำให้เหตุนั้นให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ก็หมายความว่าคุณขับรถชนเขาแล้วเขาตาย

ในกรณีอย่างนี้

ผู้ชมว่าโอ้โหสิบปีตายแล้วทำไมถึงสิบปีนะครับคืออย่างนี้ครับ
เขียนไว้อย่างนี้ครับเพราะว่ามันเป็นผิดกฎหมายเกี่ยวกับ

อันนี้มันเป็นคือสิ่งที่สังคมไทยมี
ผมเคยบอกแล้วเมื่อมีการเยียวยาเช่น
คุณต้องไปก่อนเลยครับโรงพยาบาล
ถูกไหมครับ ไม่ใช่คุณไปแถลงข่าวก่อน ไปดูแล คนเจ็บ
คุณต้องไปดูแลคนเจ็บก่อนนะฮะ
คุณต้องไปหาเขาเขามีพ่อมีแม่เขามีญาติ
ก็ต้องไปยกมือไหว้ไปกราบเขาล่ะครับ
เพราะทำให้ครอบครัวคนของครอบครัวเขาเสียชีวิต
ทีนี้การเยียวยาเขาเนี่ยเขาก็ต้องประเมินให้เหมาะสมแล้วครับ
ในกรณีที่เขายังมีลูกนะครับลูกเขายังเล็กอยู่
อันนั้นก็หมายความว่ากว่าลูกเขาจะโต

ต้องชดใช้ครับเพราะว่าถ้าชดใช้
ได้มีการเยียวยาเขามีภรรยาเขามีลูก
เขามีพ่อแม่แก่ชะลาก็ต้องเยียวยาเขา
อันนั้นถามว่าโอ้โหแล้วมันจะไหวไหม

ต้องไหวครับเพราะว่าการเยียวยานั้นจะแสดงให้เห็น
ให้กับศาลเห็นว่าคุณได้มีการเยียวยาผู้เสียหาย

ก็พูดง่ายว่าผู้เสียหายเขาไม่ติดใจแล้วล่ะ
อันนี้ก็จะแสดงให้เห็นสารเห็นว่า
คุณได้มีการเยียวยาคุณรับผิดชอบ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่คุณจะแสดง
แต่ปรากฏว่าอย่างกรณีนายบอสเนี่ยไม่ได้มา
นอกจากไม่มาเยียวยาแล้วหายไปแล้ว

อันนี้คุณก็โดนกระแสสังคม
กระแสสังคมก็คือโดนต่อว่า
โดนกระทั่งกระทบถึงประวัติส่วนตัว

ในกรณีถัดไปฮะยังไม่จบนะฮะ
หมายความว่าถ้าชนแล้วยังไม่จบนะฮะ
ยังไม่จบคุณผู้ชมแป๊บนึงขอพักก่อน
หน้าได้ไหมคุณชุวิต ยังมีผมขอพูดอีกนิดนึงนะ
ถ้าไม่หยุดช่วยเหลือเนี่ยคือเพิ่มโทษจำคุกอีกสองเดือน
บวกเข้าไปอีก บวกฮะมาตราเจ็ดสิบ
คือผมไม่ใช่นักกฎหมายแต่ผมบอกให้ท่านผู้ชมไว้
หนึ่งไม่ช่วยเหลือเขานะก็โดนไม่หยุดรถไม่ช่วยเหลือโดนสองเดือน
ขับรถโดยประมาทถ้าเขาตายเนี่ยสิบปีถ้าเขาไม่ตายก็ห้าปี

ส่วนกลับรถเกินกำหนดปรับพันหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกครับ
อกจากนั้นแล้วเผลอไปกินแอลกอฮอล์

เดี๋ยวจะบอกให้ต่อไปครับว่าจะทำยังไงครับ
สักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้า ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุยกันต่อนะคะว่าถ้าสมมุติวันนั้นดัน
เผลอไปดื่มแอลกอฮอล์เข้า กินเหล้านะครับ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่คุณกินเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องพิสูจน์อีกว่าคุณกินแอลกอฮอล์ไปเนี่ย

พอที่จะทำให้ผิดกฎที่ระบุไว้ไหม

ในบางกรณีเนี่ยก็อย่างในบอสอย่างนี้

ก็เลยเป็นกรณีที่เรียกว่าเมาหลังขับ
คือเกิดความเครียดแล้วไปกินนะครับ
แต่ถ้าคุณไปถูกพิสูจน์ได้ว่าคุณเมาเนี่ย
โทษก็สามถึงสิบปีอีกแล้วครับ

แต่ก็อาจจะลงกรรมบทที่หนักที่สุด

ทำให้คนตายด้วยก็โทษสิบปีแล้วครับ

แล้วก็ไม่ได้ขับชนคนตาย

เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ท่านขับเนี่ย
เท้าก้าวขาข้างหนึ่งมันก็มีอยู่ที่เหยียบคุกเหมือนกันนะครับ

เพราะว่าไอ้การที่คุณไปขับหนึ่งไปงานเลี้ยง
เผลอกินไปหน่อยนะไม่เป็นไรนะไม่ค่อยมีด่านนะครับ
อันนี้ก็มีโทษนะฮะต้องจำไว้เลยนะครับ

แต่ถ้าเกิดเมาแล้วไปชนคนตายโดนเข้าไปสิบปีนะ
และผมก็บอกวิธีแล้วถ้าเป็นสุภาพสตรี
หรือว่าถ้าเป็นคนขับรถไปเฉียวไปชนคนเนี่ย
จะปฏิบัติตัวอย่างไร
และถ้าท่านไม่ออกไปช่วยเหลือก็สองเดือนอีกนะครับ
หมายถึงว่าขับรถแล้วไม่ช่วยเหลือตามสมควรนะครับ

เพื่อบันทึกเป็นหลักฐาน

เพราะตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญ
ที่จะแสดงให้เห็นว่าคุณได้มีการโทรแจ้งตำรวจแล้ว

ต้องยืนยันสิครับเพราะว่าถ้าคุณทำบริสุทธิ์ใจและคุณก็อยากโกหก

เพราะว่าโทษของคุณมันเป็นประมาทนะครับ

ก็แสดงว่าสารจะมองว่าคุณผิด

แน่นอนครับเขาก็ต้องบอกว่า

ถึงแม้ว่าเขาจะทำผิดแล้วกัน

แต่แน่นอนครับเมื่อมีคนตายเนี่ย

สิ่งที่จะต้องชดใช้นะครับ
ถามว่าอันนี้มันยุติธรรมไหม

ในสังคมหรือในกฎหมายก็ต้องมองว่า
คนตายเนี่ยแหมเมื่อเสียชีวิตไปแล้ว

ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าคนไทยมันปิด

นี่คือหัวใจของคดีประมาทครับ
คือเท่ากับว่าคุณชุวิตกำลังจะบอกว่า

ชดใช้เป็นที่น่าพอใจ

คุณไม่เคยขับรถชนคนตายบ่อยใช่ไหม?

คุณกระทำผิดครั้งแรก นะครับอืม
เป็นคำผิดโดยประมาทในอดีตเนี่ยก็มีมาตรฐานแล้วนะครับ
ว่ามีหลายคนที่ขับรถชนและก็ไม่ได้หนีสารก็ลงครับ
ลงสามปีบ้างลงสี่ปีบ้างสารภาพลดครึ่งบ้าง
นอกจากนั้นถ้าท่านไม่เคยติดคุกไม่เคยกระทำความผิดมาก่อนนะฮะ
ก็โทษจำนั้นให้รอครับ รอลงอาญาครับ รอลงอาญา
ก็เป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้นผมถึงบอกว่าในกรณีของนายบอส
จบด้วยคดีในบอสนี่แหละครับว่าการหนีเนี่ยไม่ใช่ทางออกเลยครับ
ท่านขับรถชนคนนะครับแล้วท่านตกใจท่านหนี
คือหนักมากครับเพราะว่าในกฎหมายของต่างประเทศนั้น
ถ้าคุณไม่มีความรับผิดชอบเสียแล้ว
เมื่อคุณขับชนคนแล้วหนีเนี่ยโทษมันจะหนักทันทีครับ
มันจะต้องติดเต็มเลยครับบางคนติดไปถึงสิบปีนะครับ
โทษในกรณีหนีเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นปัญหาอยู่ว่า
อย่าหนีครับแล้วก็ตั้งสตินะครับและก็ต้องชดใช้
ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านเกิดในบริเวณรัศมีนี้
ตำรวจเขาก็จะดูแล้วแล้วก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนตรงไหนอ่า
ก่อนหน้านี้ขยายรัศมีออกไปในระยะเวลาหนึ่งกิโลเมตรสองกิโลเมตร
ก็จะต้องมีกล้องอยู่แล้วว่ารถท่านขับผ่านไปทางไหน
เพราะฉะนั้นการกระทำความผิดในปัจจุบันนี้อันตรายมากครับ
ในกรณีของในบอสลูกกระทิงแดงนี่ว่ายังไงนะ
ไม่เห็นอะไรสักอย่าง
คือวันนี้ก็มีข่าวว่าทางกระทรวงการต่างประเทศมีการยกเลิกพาสปอร์ต
เรื่องนี้ผมเคยถามท่านวันที่ท่านอายการสูงสุดแถลงข่าวแล้ว
ว่าจะมีการยกเลิกพาสปอร์ตไหม
ท้ายสุดเนี่ยก็มีการยกเลิกพาสปอร์ตเสียจริง
เพราะว่ามีกรณีมีหมายจับแล้วเนี่ย
พาสปอร์ตเนี่ยคุณมิ้นต้องเข้าใจก่อนว่าพาสปอร์ตไม่ใช่สมบัติของเรา

ก็โดยกระทรวงการต่างประเทศนี่แหละสามารถยกเลิกพาสปอร์ตได้
นี่คือคนอาจจะไม่รู้ว่าพาสปอร์ตนี้มันเป็นสมบัติของเรา

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านถือพาสปอร์ตไว้แล้วเขายกเลิกก็คือพาสปอร์ตเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์เลย
เมื่อท่านเข้าไปที่ประเทศใดเนี่ย

เพราะฉะนั้นชื่อนามสกุลเลขที่ของพาสปอร์ตนั้น
ก็จะปรากฏและจะมีการยกเลิก
ก็แสดงว่าท่านไม่สามารถใช้พาสปอร์ตที่มีการยกเลิกเข้าประเทศไหนได้
แต่คุณชุวิตเคยพูดว่าถ้าไม่ได้มีเล่มเดียว
นี่สิครับนี่คือปัญหาว่าผมเชื่อนะครับ
โดยแหมโดย สายมืดผมเนี่ยนะฮะคือสายมืดผม
สายมืดผมเชื่อว่าในบอสนี่ไม่ได้มีพาสปอร์ตเล่มเดียวครับ

คือหมายความว่าคุณไม่สามารถที่จะไปลง เลือกตั้งได้

คุณสามารถมีสิทธิ์มีอะไรสามารถจะลงคะแนนเสียงได้
แต่คุณลงเลือกตั้งไม่ได้
คุณต้องเสียภาษีไหมต้องเสียครับ
ต้องปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่างเหมือนกัน
แต่คุณสามารถที่จะบินไปประเทศนั้นแล้วก็กลับมาได้อีก
เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า
เรื่องนี้มีใครเป็นตัวอย่างครับคุณมินครับ

ท่านนายกทักษิณนะถูกไหมล่ะครับมาสะดุ้งเลย
ก็ตอนนี้มันมีเห็นอยู่แล้วนะครับว่าไอ้แกถือพาสปอร์ตไว้หลายใบ
เมื่อเล่มนี้ยกเลิกก็ยังมีอีกเล่มหนึ่งของอีกประเทศนึงใช้อยู่
เพราะฉะนั้นหนึ่งเมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้ท่านต้องตั้งสติท่านอย่าหนี นะครับอืม
สองถ้าท่านแจ้งตำรวจได้ต้องรีบแจ้งอย่าเคลื่อนย้ายคนเจ็บนะครับ
โดยที่ท่านไม่มีความรู้ความสามารถและก็จะผิดกฎหมายด้วยนะครับ

นะครับและที่สำคัญคือท่านต้องเยียวยานะฮะนี่คือหัวใจครับ
หัวใจของการขับรถชนนะฮะนี่โดยประมาทนะฮะ
ท่านหมายความว่าท่านไม่ได้เล่นแอลกอฮอล์เข้าไป
ถ้าท่านเล่นแอลกอฮอล์ไปเนี่ยผมก็ช่วยไม่ได้นะครับ

ความรู้แล้วก็แนวทางที่คุณชูวิทย์ชี้แจงมาเนี่ย

แล้วก็ทำให้คนไทยทุกคนได้ตาสว่างกันด้วย

อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
และจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้

เราไม่รู้ว่าเราจะเป็นผู้ก่ออุบัติเหตุ
หรือคนอื่นจะเอาอุบัติเหตุนั้นมาหาเรา

สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องทำยังไง

หนึ่งสติสำคัญที่สุดนะคะ

โทรแจ้งตำรวจโทรบอกญาติพี่น้อง

แต่สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งเลยก็คือ

ไม่ว่าเราจะผิดหรือไม่ผิด

ครับคุณดูอย่างดีเจเช้าสิครับ
ยังตั้งสติไม่ได้ตกใจ
คนตกใจ คนมันตกใจคือเราเข้าใจแหละว่าทุกคน

เพราะการขับรถไปแล้วมีรถเข้ามาชน
คือหมายความว่าไม่ได้ว่าไปขับรถเร็วแล้วไปชน
ก็ยังตั้งสติแล้วยังพูดผิดพูดถูก

เพราะฉะนั้นเรื่องสติคุณมิ้นคุณระวังนะ

คาดเข็มขัดใช่ไหมคะต้องคาดเข็มขัดด้วย

การขับรถทุกวันนี้แหมขาข้างหนึ่งอยู่ในคุกครับ

เหมือนก้าวเข้าไปในคุกแล้วครึ่งหนึ่ง

เพราะการขับรถเนี่ยไม่ใช่ว่าเราประมาทเราไม่ประมาท

เขามาทำให้เราเนี่ยไปชนเขาได้นะครับ

พูดความจริงความจริงไม่ตายแน่นอนนะคะ
คุณชุวิตเป็นหลักฐานยืนยันมาแล้วว่า

ก็ยังเดินออกมาอย่างสง่าพาเผยได้
กับความจริงที่ได้ทำไว้แล้วก็ได้ยอมรับด้วย

คุณผู้ชมได้มุมมองแล้วก็ได้วิธีการเอาไปใช้
เผื่อว่าเกิดวันหนึ่งมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเรา

ให้มันถูกต้องแล้วก็ดีที่สุด
เท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะสามารถทำได้นะคะ
วันนี้หมดเวลาของชุวิตตีแสกหน้าแล้วล่ะ
ท่านผู้นำ คสชมานะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมใครมีอะไรอยากจะส่งเข้ามาพูดคุยส่งมาได้
ชูวิทย์เอาเรื่องเหมือนเดิมนะคะอีเมลขึ้นให้ตามนี้แล้ว
สัปดาห์หน้าวันจันทร์ก็เชื่อว่าน่าจะต้องมีเรื่องอะไรให้คุณชูวิทย์ตีอีกแล้วล่ะ

เพราะฉะนั้นติดตามนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ชูวิทย์ตีแสกหน้าวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ